วันแห่งความหวังวนเวียนมาบรรจบกันอีกครั้งแล้วนะ
วันที่หนึ่งเอ่ยวันที่สิบหกเอ้ยก็จะวนมาแบบนี้
บอกคุณผู้ชมก่อนได้ไหมใครที่ดูอยู่ตอนนี้
ข่าวต่อไปนี้รวมมาให้เพียบแล้วที่ดิฉันชอบมากนะคุณสืบสกุล
คือสคริปต์ข่าววันนี้มีวงเล็บตัวเลขมาด้วย

เราก็อ่านตรงไม่ได้นะคุณผู้ชม

ไปดูกันที่แรกก่อนเลยละกันนะครับ
ที่แรกเนี่ยนะครับ ประชาชนไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภที่ศาลเจ้าพ่อแบงก์กาโม
ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทย์นะครับ
ริมกำแพงสนามบินอุตภัวจังหวัดระยอง
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับนักเสาะแสวงหาโชค
ส่วนใหญ่จะนำหมายเลขทะเบียนรถบรรทุกทราย
บใบไม้ลอลิงแปดศูนย์ห้าสองที่เสียหลักยางแตก
หมุนหลายรอบจนชนสารเก่าพังราบ
แล้วก็เลขวันตั้งศาล
บางคนเสี่ยงเซียมซีนำเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคต่างนานา
อีกทั้งยังมีคนนำแบงค์กาโมมาถวายให้จนเต็มศาลอีกครั้งหนึ่ง
หลายคนก็ไปดูเลขในแบงค์กาโม่ก็มี นะฮะ ใช่
อะไรที่ดูได้ก็ดูนะครับ
แล้วก็เห็นกันหลายเลขเหลือเกินนะครับ
เราไม่ได้บอกเลขนะเมื่อกี้ที่เราบอกทะเบียน
ก็คือเราบอกทะเบียนรถเฉยว่ามันเกิดอุบัติเหตุ
รายงานข่าวธรรมดาว่าบลแปดศูนย์ห้าสองเฉย
เสี่ยงโชคเล็กน้อยเป็นทางเลือกสร้างสีสันตื่นเต้นให้ชีวิต

ใช่ค่ะ แต่คุณผู้ชมบอกเสี่ยงโชคเล็กน้อยนะ
แล้วเราต้องขึ้นตัวโตไว้ด้วยนะคะว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
คุณผู้ชมต่อกันเลยละกันค่ะ
ไปกันที่ชนบุรีนะคะ
เพราะว่าตรงนี้ค่ะมันเป็นทางโค้งถนนสุขประยูน

แล้วก็มีสารเจ้าแม่ทางโค้ง
หรือว่าสารเจ้าแม่บัวทิพย์ดูสิคะ
นักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาแวะเวียนมาขอเลขเด็ดแล้วสมหวังกันเยอะเลยอะคุณ
สังเกตได้จากอะไรรู้ไหมรูปปั้นไก่ชน

ใช่สังเกตได้จากชุดไทยที่เขาเอามาแขวนไว้แบบนี้ค่ะแก้บนนะ
ซึ่ง ทางด้านนางสาวสุวรรณีลีลารุ่งล้ำเลิศแล้วก็นางสาวพิมพ์ใจสิงขอนเนี่ย
เขาขับรถกระบะ

เป็นป้ายแดงมิซูบิชิอะขอไข่หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดอะ อันนี้อ่านตามสคริปต์คุณคุณผู้ชม ครับ
เขามาจอดหน้าศาลแล้วก็จุดทูปกราบไหว้เสร็จสับเขย่าเซียมซีเสี่ยงทายได้เลขไปเรียบร้อย
และทั้งสองคนบอกด้วยนะบอกเห็นชาวบ้านเห็นพวกสาวโรงงานมาขอโชคลาภที่ศาลนี้
แล้วถูกรางวัลเยอะเลยมาขอบ้าง
เขาบอกมีเลขเก้าเก้าหกหกก็เยอะนะตรงนี้นะ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนำโดยคุณยายอรวรรณนรงพันธ์
คุณยายวัย แปดสิบสี่ ปี พาเพื่อนบ้านชาวชุมชนโพทองอำเภอเมือง
ที่จอมปลวกขนาดใหญ่บริเวณริมคลองซึ่งเป็นคู่กำแพงเมืองเก่า
นำดอกไม้ทูบเทียมไปกราบไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางเปิดทาง
ให้ได้เจอให้ได้เห็นให้ได้พบกับเลขเด็ดนะครับ
โดยนำเหรียญหลวงปู่สวงที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
ขูดหาเลขที่จอมปลวกกันเลยนะครับ
คุณยายอรวรรณเล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าที่บริเวณจอมปลวกแห่งนี้แรง
เพราะมีชาวบ้านเคยพบเห็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีดำยืนนิ่งไม่พูดกับใคร
ช่วงเวลาโพเพช่วงประเพณีข้าวประดับดินช่วงก่อนออกพรรษา
ล่าสุดมีเด็กวัยรุ่นพบเห็นหญิงชุดดำอีกครั้งเมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ
คุณยายก็เลยตัดสินใจเลยมากับเพื่อนบ้านเดินทางมากราบไหว้
ขอเลขตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
ที่อำเภอบ้านดุงนั่นเองชาวบ้านเนี่ยเขาก็เดินทางมากราบไหว้
ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาจะขอโชคลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ
ยิ่งช่วงแบบนี้เนี่ยปลายเดือนกลางเดือนช่วงใกล้วันออกรางวัลเนี่ยแหละค่ะ ครับ
หลังจากที่ชาวบ้านเขากราบไหว้นะ
เขาก็จะไปที่บริเวณต้นไม้มันเป็นต้นบะเดือยักษ์

แล้วก็มีผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งเป็นชาวร้อยเอ็ดนะ
เขาเดินมาไหว้ขอพรอยู่ที่ต้นมะเดือยักษ์นี่แหละ
แล้วจู่คุณผู้ชมใบไม้มันก็ร่วงลงมา
ใส่ที่หัวเขาแล้วก็ตกลงที่พื้น
พอหยิบมาดูเขาเห็นเป็นตัวเลขคุณผู้ชม

แล้วทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเนี่ยปู่มาให้โชค
เนี่ยเนี่ยทีมข่าวนักข่าวของเราตากล้องก็ซูมซูมเข้าไปเนี่ย นะคะ ครับ ไหนฮะ

บรรยากาศการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดชายนาฏ

ซึ่งมีแผงขายสลากจำนวนมากเป็นแหล่งใหญ่เลยตรงนี้
มีประชาชนมาเลือกซื้อเลือกหาสลากกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเซียนหวยส่วนใหญ่จะโทรศัพท์มาสั่งจองเลขเด็ด

ซึ่งงวดนี้นะเขาเก่งไว้แบบนี้คุณ
เป็นเลขจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก
ก็เป็นเลขรุ่นของเฮลิคอปเตอร์

ยู หนึ่งหกเก้า อันนี้เป็นรุ่นของฮอที่ตกนะครับ
ทำให้เลขชุดดังกล่าวขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
จนขายเกลี้ยงทุกแผงเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมใจเย็นนะ
คือบางคนก็บอกว่าทำไมเรานำเสนอแต่ข่าวแบบนี้
คือเรานำเสนอเฉพาะช่วง

เพราะเราก็บอกแล้วนะคะว่าต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลในการดู

ก็มีข่าวแปลกให้ชมกันเยอะนะครับ